เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้จะมีการเปิดประชุมสภา
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
มีการมองกันว่านี่คือการวัดกำลังยกแรกของภาคการเมืองคั่วต่าง
ก่อนที่จะไปถึงการโหวตเลือกนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลกัน

ด่านสำคัญก่อนไปถึงประตูสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ฝ่าย
ผู้มีอำนาจปูทางเอาไว้ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ต้องผ่านด่านแรกคือการเลือกผู้ที่จะมาเป็นประธานสภา
ผู้แทนราษฎรคนใหม่ที่ต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
ที่กรกตประกาศรับรองไว้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน
ท่าทีของผลเอกประยุทธ์ต่อเรื่องนี้
พูดถึงคุณสมบัติของประธานสภา
ต้องเป็นผู้มีความรู้และความเข้าใจด้านกฎหมาย
ก็ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสภามาด้วยนะ

แต่ แต่ตอนนี้มีชื่อคุณบัญญัติซึ่งไม่ใช่
แกนนำคือพรรคพลังประชารัฐตรงนี้
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้เดี๋ยวก็คุยอยู่มั้
ทำไมล่ะ
ประธานสภาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่ของเขา
ด้วยความเป็นธรรมยุติธรรม ทำในสิ่งถูกต้องตามคันลอง
นะไม่ใช่ว่าเออทำตามใจได้เมื่อไหร่ล่ะ
ตำแหน่งประธานสภานอกจากมีความสำคัญในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ

ที่ระบุให้ประธานสภาผู้แทนราษดรเป็นประธานรัฐสภา
มีหน้าที่และอำนาจดำเนินกิจการของรัฐสภา
ในกรณีประชุมร่วมกันให้เป็นไปตามข้อบังคับ
ยังระบุชัดให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชองค์การ
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดความกังวลจากสสบางกลุ่มของพรรคพลังประชารัฐ
ที่เห็นว่าหากแกนนำตัดสินใจมอบตำแหน่งประธานสภา
ให้กับนายบัญญัติบรรทัศน์เป็นข้อแลกเปลี่ยน
กับการร่วมรัฐบาลอาจสุ่มเสี่ยงทำให้พักพลังประชารัฐ

ซึ่งนายสุชาติตันเจริญสสฉะเชิงเศร้า
และนายวิรัติรัตนเศษสสบัญชีรายชื่อ
ที่เสนอตัวเป็นแคนดิเดตประธานสภา
ยังคงไม่ละความพยายาม
ส่วนในซีกของพักเพื่อไทยแม้ก่อนหน้านี้
จะมีการโยนชื่อนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์
นายภัยจิตศรีวรคารขึ้นมาวางบนโต๊ะ
แต่ดูเหมือนนาทีนี้ยอมได้ทุกอย่าง
พร้อมสนับสนุนนายบัญญัติเพื่อสกัดกั้น
ไม่ให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจได้ง่าย
ขณะที่ท่าทีพักค่ายสีฟ้าประชาธิปัตย์
อย่างแบ่งรับแบ่งสู้ออกมาปฏิเสธ

เลขาธิการพักไปจนถึงโคศก
คงไม่ใช่หรอกครับ ก็มีข่าวออกมาทั้งวันนะฮะ
แต่ยืนยันเลยนะยังไม่ได้มีการคุยกับใครทั้งหมดเลยนะ
มีชื่อท่านบัญญัติ ไปเป็นประธาน ยัง

อันนี้ผมต้องยืนยันในนามพรรคด้วยนะครับว่า
กระบวนการต่างๆเหล่านี้ยังไม่มีการพูดคุยกัน
และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมพยายามย้ำเสมอนะครับว่า

หรือว่าใครจะรับตำแหน่งไหนจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมเนี่ย
อย่าลืมนะครับว่ายอดรวม เก้าสิบเอ็ด ท่านก็จริง
แต่บางท่านเนี่ยสถานะความเป็นกรรมการบริหารพรรค
กับสถานะความเป็นสสเนี่ยจะซ้อนกันอยู่นะครับ
ฉะนั้นแล้วหนึ่งคนก็มีหนึ่งเสียงในการที่จะแสดงทิศทางของตนว่า

ส่วนแม่ทัพประชาธิปัตย์คนใหม่เมื่อถูกถามเรื่องที่มีทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐ
พร้อมเทคะแนนให้กับนายบัญญัติไม่ได้ตอบอะไรนอกจากยิ้มรับ
ห้า พฤษภาคมจึงเป็นวันวัดใจสองขั้วใหญ่ทางการเมือง
ทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐโดยมีประชาธิปัตย์ถือแต้มต่อ
นั่งร้องเพลงรออยู่บนภู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน